อันนี้เหลือแค่ต่อแต่ไม่เคยท้อจะบอกว่าสู้ชีวิตก็ใช่

ไม่ได้เป็นใครทำตกพี่เบิร์ตมันออกมาจากตอ

นี่นี่ดูดูดูไม่ได้อยู่เอาไปตั้งเอาไว้
เห็นไหมนี่มันออกมาจากตอเนี่ยจริงเป็นลูกมะม่วงสู้ชีวิต
นี่คือขนาดโค้นทิ้งไปหมดแล้วนะ
เหลือแค่ต่อแบบนี้นักข่าวของเราก็เลยไปเลยค่ะ
ไปที่ตำบลปรุใหญ่อำเภอเมืองที่โคราชนะคะ
ไปคุยกับมะม่วงไม่ใช่คุยกับเจ้าของมะม่วง เออ

ม่วงต้นนี้เนี่ยเป็นมะม่วงเขียวเสวย
พ่อปลูกเอาไว้ยี่สิบกว่าปีก่อนพอต้นมันโตไงกลัวว่าโอ้ยเดี๋ยวมันจะไปร่วงใส่หลังคาบ้าน
ตัดทิ้งเหลือแต่ตอคิดดูสิผ่านมาสิบหกปีมันไม่เคยออกลูกออกดอกออกใบอะไรคิดว่ามัน
ตายไปแล้วจนมาปีนี้เฮ้ย ลูกมะม่วงทำไมใครเอามาวางอยู่ข้างตอไม้
ก็คิดว่าแบบเอ้ยคงเป็นอะไร

พอไปดูปุ๊บเอาไม่ใช่มันโตขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย

เพราะฉะนั้นก็เลยตั้งชื่อมะม่วงสู้ชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยวให้สุกก่อนเดี๋ยวจะเอามากินแน่นอน
แล้วอ้าวไหนไม่เห็นมีตัวเลขเลยอะน้องน้ำแข็ง
มีสิคะบ้านเลขที่หลังนี้หนึ่งเก้าห้าค่ะ ครับ
ลองไปเสี่ยงโชคดูมะม่วงหนึ่งหนึ่งลูกออกมาที่บ้านเลขที่หนึ่งเก้าห้าค่ะ ครับ